ติดตามเรื่องของเหตุอาจยกรรมที่เกิดขึ้นกันบ้างครับ
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตกลงมาจากอพาร์ทเมนต์ชั้นสี่

ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เพิ่งมาพร้อมกับพี่สาว

หลังจากนั้นตกลงมาพี่สาวบอกว่า
น้องสาวมีโรคประจำตัวมีปัญหาสุขภาพ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องสาวตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
มาพร้อมกับแพทย์นิติเวชตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้รับแจ้ง
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เห็นศพผู้หญิงนอนหงายกลางถนนค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสีตานันกันทาอายุ สี่สิบเก้า ปี
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะคะกระดูกหักทั้งหมดเลย

พนักงานของทางอพาร์ทเมนต์ก็ให้ข้อมูล
บอกว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตมาเปิดห้องพักตอนสี่โมงเย็นเมื่อวาน
ก็ขอเปิดที่ชั้นสี่มากับพี่สาวสองคน
หลังจากนั้นนะคะคนที่เป็นพนักงานของอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลมาเปิดห้องตอนสี่โมง
มีอะไรสักอย่างที่มันมีน้ำหนักร่วงตกลงมาที่พื้น
ทีนี้พนักงานอพาร์ทเมนต์ออกมาดูก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าเจอร่างของผู้หญิงคนนี้คือนอนแน่นิ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามพี่สาวของผู้ตายที่มาเปิดห้องพักด้วยกัน
คือผู้หญิงเสื้อสีเขียวคนนี้คือนางสาวยุภากันทาอายุห้าสิบปี
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตัวนางสาวยุภากับน้องสาวเนี่ยนะ
มาจากเชียงราย พาน้องสาวเนี่ยมาหาหมอที่เชียงใหม่นี่แหละ
แล้วน้องสาวก็ป่วยค่ะเป็นโรคประจำตัวหลายโรคเลย
ทั้งไทรอยด์ก็เป็นเป็นโรคไตด้วย
แล้วกำลังจะมาหาหมอที่เชียงใหม่เพราะว่าหมอจะมีการผ่าตัด
ทีนี้ก็มาเปิดห้องพักที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้
พี่สาวบอกว่าพอมาถึงที่ห้องพักเสร็จเรียบร้อย

น้องสาวเนี่ยบอกว่าพี่เดี๋ยวออกไปดูวิวที่หน้าต่างหน่อยนะ
ซึ่งพี่สาวก็ไม่ได้อะไรน้องสาวก็เดินออกไปค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวพี่สาวเองนอนดูทีวีอยู่ในห้องในอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ
ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าน้องสาวจะตัดสินใจจบชีวิต
เพราะว่ากำลังจะมาหาหมอเพื่อที่จะผ่าตัดอยู่แล้วค่ะ
สาเหตุพี่สาวก็เลยบอกว่าน้องน่าจะเครียดเรื่องโรคต่างที่มารุมเร้า
แล้วจากการตรวจสอบในห้องพักเนี่ยนะคะก็เจอยารักษาโรค
ตำรวจก็ได้มีการส่งศพของผู้ตาย
ไปให้ทางภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปด้วยนะคะ